ทีนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยที่เนินมะปรางจังหวัดพิษนุโลกก่อนหน้านี้
เนินมะปรางมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ขึ้นชื่อก็คือการไปดูภูเขาหินปูน
ทีนี้เขาบอกว่าไปดูเฉยไม่ได้แล้วเปิดเส้นทางเดินป่าไปเลยนะคะ

ต้องปีนขึ้นไปไปดูวิวสามร้อยหกสิบองศาที่ด้านบน
ฟิตไว้หน่อยนะคุณนะถ้าจะไปเที่ยวนะ
เขาบอกว่าโอ้โหทางชัน สี่ร้อย เมตรนะฮะแต่ถ้าขึ้นไปคุ้มและสวยจริงๆ
หน้าขาต้องแข็งแรงนะคะถึงจะขึ้นได้นะคะ
แต่ก่อนที่จะเปิดเขาต้องมีพิธีลักษณะแบบนี้ค่ะ
นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
เป็นประธานในพิธีบวงสวงเทวดาบูชาเริกเปิดป่ารับการท่องเที่ยว
ชื่อสถานที่แห่งนี้รวมถึงชื่อกิจกรรมก็คือ
เปิดขุนเขาต้อนรับลมหนาวผู้พิชิตภูเขากังหันลมโง่นถ้ำหน่อง
โอ้โหชื่อยาวจริงจริงครับแต่การเปิดครั้งนี้
ท่านผู้ว่าบอกว่าก็เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน
หลังจากที่ผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า คนก็ไม่ได้ค่อยไปเที่ยวนะคะ
นี่ปล่อยลูกโป่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วหลังจากนั้นเตรียมตัวให้ดี
พาผู้สื่อข่าวและนักท่องเที่ยวอ้าวพวกเราพร้อมลุย
ปล่อยลูกโป่งแล้วก็ต้องปล่อยคนขึ้นไป
นี่แล้วก็นั่งรถชมทุ่งนาก่อน

เมตรขึ้นเขาไปแล้วจะไปเจอจุดชมวิวจุดต่าง

การเดินเขาชื่อว่าเขาหินปูนกังหันลมโง่นถ้ำหน่อง
ใช้เวลานะคะโดยประมาณ
แต่ถ้าใครฟิตมากครึ่งชั่วโมงก็อาจจะถึง
เขาบอกว่าขึ้นไปแล้วต้องประทับใจ
นี่ฮะนี่คุณผู้ชมนี่คือจุดชมวิวจริงนะ

เขาบอกมองเห็นวิวได้สามร้อยหกสิบองศา

คือมันไม่ได้อันตรายอย่างภาพที่เห็น
มันมีหินรองรับอะไรแบบนี้นะคุณนะ
แล้วก็สื่อมวลชนนักท่องเที่ยวบอกว่า
คุ้มจริงและทีมข่าวเราบินโดรนด้วยคุณดูสิ
สวยมาก ไปเที่ยวกันได้นะคะ สวยมาก
เป็นจุดใหม่นะคะที่เดินมะปรางค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพยาววัดถ้ำเทพนิมิตร

พระอธิการศรีไพรเขมพิระโตเจ้าอาวาสบอกว่า
มาดูนกยูงหน่อย ครับไปอีกที่หนึ่งแล้วนะฮะ

แต่นี่ก็เพลินเหมือนกันนี่มาดูนกยูงฮะ
มาดูนกยูงนะคะเขาบอกว่านกยูงที่
ณช่วงเวลานี้นะเขาจะออกมาเพราะว่ามีอากาศหนาว

สองมาผสมพันธุ์ที่บริเวณทางเข้าวัด

เป็นร้อยร้อยตัวนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ก็จะทยอยมาเรื่อยแบบนี้ตลอดทั้งวันนะคะ

ตั้งอยู่บนเขาที่บ้านห้วยต้นตุ้มตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้ค่ะ
เป็นวัดที่มีนกยุงป่าพันธ์ไทย
อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็กระจัดกระจายตามพื้นที่ป่า
มีนกยุงป่าบางตัวคุ้นเคยกับคนด้วยนะคะ
สามารถเดินเข้าไปใกล้ได้คือไปถ่ายรูปได้
แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ไปจับเขานะคะ

ที่สำคัญของจังหวัดพยาวโดยเฉพาะอากาศหนาวแบบนี้

อกจากนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัด
ที่เขาจะมาชมนกยูงมากันแบบคึกคัก
ไม่ต่างกับนกยูงที่มากันแบบคึกคัก
แต่นี่ค่ะเขาบอกว่ากรุณางดใช้เสียง
เวลาไปดูเขาก็ให้ดูนิ่งเงียบค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าถ้าจะมาชมนกยูงนะ

เขาจะลงมาให้ชมกันช่วงบ่ายนะฮะ
นี่ก็เป็นจุดชมนะคะมองดูแบบนี้นะคะ
ส่วนที่เมืองโคราชนครราชศรีมา
ชาวบ้านเขาไปดูการทำข้าวหลาม
เป็นการช่วงนี้อากาศมันหนาวไงคะ

เขาบอกเป็นสูตรโบราณของดีตำบลหนองมะนาว

เพราะว่าช่วงหน้าหนาวคนกินอะไรอุ่น
หลามก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนนิยมนะฮะ
และขายดีมากขายวันละสี่ห้าพันนะคะ
นางเนียนชินนอกชาวบ้านในตำบลหนองมะนาว
บอกว่าเปิดเผยว่าช่วงอากาศหนาวแบบนี้
หลามจะเป็นหนึ่งในเมนูที่ขายดิบขายดี
ตัวเองก็ทำอาชีพเผาข้าวหลามโบราณ
ขายมาแบบนี้ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย

ต้นตำรับเป็นแบบไหนเป็นไส้ถั่วแดง

ขั้นตอนการผลิตพิถีพิถันค่ะ

การใส่กะทิการตัดกระบอกไม้ไผ่

ก็จะเห็นว่ากระบอกข้าวหลามสีเขียวเรียง
รายแบบนี้บนตะแกงเหล็กย่าง
ต้องใช้ความร้อนที่สม่ำเสมอด้วยนะคะ

ขูดเนื้อมะพร้าวอ่อนเป็นมะพร้าวน้ำหอม

เพื่อให้เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า

ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทแล้วแต่ขนาด

ต้องตื่นมาเผาข้าวหลามตีสี่ทุกวันเลย
มีลูกค้าประจำมีลูกค้าขาจร

บางรายต้องถึงขั้นโทรสั่งจองล่วงหน้า ครับ

วันละนะคะ สี่พันถึงห้าพัน บาทค่ะ

แล้วก็เรื่องของเส้นทางทำกินกันแล้วนะครับ